เดี๋ยวจะไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าตอนนี้นิยมมากที่ขอนแก่นต้องออกไปซื้อไปหามาทานแล้ว
นี่เลยตลาดแห่งนี้รู้จักกันดีชาวขอนแก่นเขาไปซื้อของกัน

ตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านเข้ามาซื้อไข่มดแดงและแม่เป้ง

อวบเลยเต่งเลย ค่ะ น่าทาน

คุณผู้ชมฮะบางร้านเขาวางขายกันแบบนี้
โอ้โหลูกค้าเนี่ยเหมาเลยนะเหมาไปเลยนะ
เพราะมันเป็นช่วงที่ไข่มดแดงมันออกใหม่
ไข่มันใหญ่ใหญ่ยังไงเขาบอกว่า
สวย ตึง กลม ขาวอวบ

พอผมพูดอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมบางท่านบอกคิดดีไม่ได้เลย

ไปถามแม่ค้าว่ายังไง
เริ่มทยอยออกมาตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีแล้วนะ ค่ะ

บางช่วงที่ขายแพงกิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เคยมีเห็น
แต่ช่วงนี้มันออกมาเยอะใช่ไหมล่ะราคามันก็ขึ้นลง
ขึ้นลง เหมือนกับราคาน้ำมันนั่นแหละอ่าใช่

ไม่รู้ว่าไข่มดแดงที่นี่ไปอิงกับราคาน้ำมันตลาดโลกหรือเปล่า

อีกราคาตลาดมดแดงนี่แหละ ตลาดไทยตลาดมดแดง

คาที่เมืองไทยตอนนี้ที่นี่นะเขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดร้อย

แล้วจะเป็นช่วงที่ขายดีมากก็คือมีนาคมถึงเมษายน

และที่ยิ่งออกเยอะราคามันจะลงกว่านี้

เพราะตอนนี้ร้านใหญ่เขาจะไปซื้อเก็บไว้เลย

เพื่อให้มีจำหน่ายมีประกอบอาหารได้ตลอดทั้งปี

ไข่มดแดงส่วนมากเอาไปทำอะไร

หรือจะทำเป็นอาหารอีสานบ้านเฮา

นี่ไงคุณผู้ชมคุณไม้ส่งมาพอดีเลย

ยังมีอีกหลายเมนูคุณผู้ชมช่วยเราคิดหน่อย
คิดสิว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง